พาไปที่พิศนุโลกกันหน่อยนะคะมีคนไปเจอศพเหลือแต่โครงกระดูกอีกแล้วค่ะ
แต่ว่าศพนี้เนี่ยถูกห่อเอาไว้ด้วยเสือน้ำมันนะคะ
แล้วก็ถูกนำไปทิ้งเอาไว้ในพงหญ้าข้างทาง
เบื้องต้นคาดการณ์ว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
พนักงานสอบสวนสพนครไทยจังหวัดพิศนุโลกได้รับแจ้งมานะคะ
ว่ามีคนพบศพที่เหลือแต่โครงกระดูกถูกห่อด้วยเสือน้ำมัน
เอาไว้ริมถนนสายนครไทยภูหินร่องกล้าหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านห้วยตีนต่างในตำบลเนินเพิ่ม
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
ที่เกิดเหตุก็เจอนี่แหละค่ะศพถูกห่อด้วยเสือน้ำมันลายตารางสีน้ำตาลขาว
เบื้องต้นคิดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน
เพราะว่าสภาพศพเนี่ยเน่าเปื่อยจนเหลือแต่โครงกระดูก
ค่ะ ตรวจสอบกระโหลกศีรษะแล้วเป็นศพเพศชาย
กระโหลกเนี่ยมีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งจนเป็นรูเลยนะคะ
เมืองต้นก็ได้มอบศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งแพทย์ให้ชนะสูตรโดยละเอียดอีกครั้ง
ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชแล้ว จากนั้นตำรวจเนี่ยร่วมกันตรวจสอบบ้านเลขที่สามห้าเจ็ด
ใกล้ใกล้กับที่พบศพนั่นแหละค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
ไปตรวจดูในบ้านเจอเสือน้ำมันปูพื้นบ้านที่มีสี
แล้วก็ลักษณะคล้ายกันกับเสือน้ำมันที่ห่อศพเอาไว้เลย
ที่บ้านหลังนี้เนี่ยมีนายตรีพบแสงบุตรดีอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้อยู่อาศัย
ครับอย่างที่บอกว่าตรวจค้นภายในบ้าน
นอกจากจะเจอเสือน้ำมันปูพื้นที่คล้ายกับเสือห่อศพแล้วเนี่ยยังเจอคราบเลือดด้วยค่ะ
มีคราบเลือดเปื้อนอยู่ที่พื้นปูนหน้าบ้านและในบ้าน มีเสื้อและกางเกงที่มีคราบเลือดแห้งเกรอะกรังอยู่
ตำรวจก็เลยเอาเสื้อแล้วก็กางเกงของเจ้าของบ้านนี่แหละไปตรวจสอบหาดีเอ็นเอเลย
ว่ามันตรงกันกับศพที่พบหรือเปล่าแล้วก็ควบคุมตัวนายตรีภพไปสอบปากคำที่สภ.นครไทย
นายตรีพบพูดบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่รู้ไม่เห็นอะไรกับศพที่เจอทั้งนั้น
ซึ่ง นายตรีเพชรแสงบุตรดีพ่อของนายตรีภพก็บอกว่า ลูกชายเขาเนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
จะพ้นโทษออกจากเรือนจำช่วงสงกรานที่ผ่านมานี้เองครับ
แล้วเป็นคนมีนิสัยอารมณ์รุนแรงจนต้องแยกกันไปอยู่คนละบ้านนะคะ
ไม่ห่างไกลกันนักแต่ทุกๆวัน แม่เนี่ยจะเอาข้าวเอาอาหารมาส่งให้ลูกเป็นประจำ
ทีนี้แล้วลูกชายจะไปเกี่ยวข้องกับศพที่พบหรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการตายนี้ไหม
พ่อบอกว่าให้เป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจก็แล้วกัน
ถ้าลูกผิดจริงก็ให้ดำเนินคดีเลย ซึ่งซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสพยาก็ได้
ก็เป็นไปได้ ขณะเดียวกันค่ะก็มีชายชาวมงค์คนนึงมาที่เกิดเหตุด้วยนะ
แล้วบอกตำรวจว่าลูกชายเขาหายตัวไปแปดวัน
ไม่รู้หายไปไหนแต่ตำรวจบอกว่าศพเนี้ยเสียชีวิตมาเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือน
เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าอาจจะไม่ใช่ลูกชายของเขาแต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าศพนี้เป็นใคร